ใครจะมีความรักก็มีไปนะคะแต่ว่าอ๋อมอักขพันธ์ยังครองโสดอยู่นั่น
โสดสนิทไม่รู้ว่ามีใครแอบซ่อนให้อย่างมิดชิดในหัวใจหรือเปล่านะคะ
ที่ต้องโสดอยู่เป็นเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันเลยนะจ๊ะ
นี่คุณขาหล่อขนาดนี้ใครก็อยากจะได้เป็นแฟน
แต่ว่าไม่ยอมเปิดใจให้ใครสักทีนะคะ
บอกว่าโฟกัสหลักเขายังอยู่ที่เรื่องการทำงานค่ะ
ถ้าจะมีแฟนทั้งทีขอให้มันชัวร์ก่อนเลย
เดี๋ยวค่อยบอกทุกคนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันรุ่นใหญ่แล้วนะ
เริ่มโตแล้วนะฮะไม่อยากจะคบแล้วเลิกค่ะและที่สำคัญนะฮะสาว

ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นพิเศษครับผม

ที่คุยอยู่นี่คือมีเข้ารอบบ้างไหมครับ เข้ารอบบ้างไหมเหรอครับ

แต่ว่าไม่ได้กำหนดว่าต้องอายุขนาดไหนครับ

เดี๋ยวคบไปแล้วก็เลิกกันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาเสียดายเวลาครับ

คิดว่าเขาคงเขาคงเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราตัดสินใจเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะมีมาแนะนำบ้าง
คลับผู้ใหญ่ผมก็ต้องเชื่อฟังอยู่แล้วในฐานะที่ว่าเขาดูแลเรามาให้กำลังใจกันมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ต้องเชื่อด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ก็ก็ฟังครับรับฟังรับฟัง เราก็เชื่อเขาหมดเลยอย่างนี้เหรอพี่อ๋อม ก่อนจะไปกังวลเรื่องว่าถูกใจแฟนคลับหรือเปล่านะเอามาให้ได้ก่อนเลือกมา ให้ได้ก่อนนะคะอ๋อมขา ใช่ ค่ะ เออ ใช่แฟนคลับเนี่ยก็ลุ้นกันอยู่เชื่อว่า ถ้า มีจริงๆเนี่ยแฟนคลับน่าจะเข้าใจนะ